หลังจากที่รัฐบาลประกาศไม่ต่อสัมปทานเหมืองทองคำให้กับบริษัทอัครารีซอส
จำกัดมหาชนเมื่อวานนี้
หลังจากที่ได้หารือกับทีมกฎหมายแล้วนะครับ
ทางบริษัทก็ได้ยืนยันว่าจะไม่มีการฟ้องรัฐบาลต่อสารปกครองตามที่เป็นข่าว
แต่ว่าจะเดินหน้าแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ระหว่างประชาชนในพื้นที่รอบเหมืองทอง
โดยมีความหวังว่าจะได้ต่อใบอนุญาต
เพื่อผลประโยชน์ของประเทศ

ยังคงกังวลต่อผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม

ผมสั่งการไปแล้วว่าภายในสิ้นเดือนปีนี้
ไม่มีการทำเมืองแร่ทองอีกต่อไป
มติของคณะรัฐมนตรีที่ไม่ต่อใบอนุญาตเหมืองทอง
บริษัทอัครารีซอสเซจจำกัดมหาชน

ผู้จัดการฝ่ายประสานกิจการภายนอกยอมรับว่า
ส่งผลให้ประเทศไทยเสียโอกาสทางธุรกิจ
หลังบริษัททบทวนแผนการลงทุนประมาณ สามหมื่น ล้านบาท
เพื่อพัฒนาระบบสินแร่ทองคำ
นอกจากนี้หลังวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
บริษัทจะขาดทุนจากการไม่ต่อใบอนุญาต

แต่ขณะนี้ยังต้องรอหนังสือชี้แจงอย่างเป็นทางการ
จากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเมืองแร่
กระทรวงอุตสาหกรรมว่าจะมีช่องทางใด
ที่บริษัทอัคราจะชี้แจงและแก้ไข
เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าบริษัท
จะยื่นฟ้องร้องรัฐบาลต่อสารปกครองนั้น

พร้อมมั่นใจว่าที่ผ่านมาได้ดำเนินการ
ตามขั้นตอนการขออนุญาตต่างอย่างครบถ้วน

ทั้งนี้หากบริษัทเห็นว่าได้รับความเสียหาย

ซึ่งเป็นธรรมดาที่รัฐถูกฟ้องในหลายเรื่อง
แต่ท้ายที่สุดหากสารสั่งให้เปิดดำเนินกิจการ
รัฐก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งสารต่อไป
เงื่อนไขสัญญาสัมปทานตรงนั้นว่ายังไง
แต่คงคิดว่าคงจะไม่น่าจะฟ้องได้
ต่ออายุสัญญาเป็นเรื่องที่ครม.ไม่อนุมัติให้ต่อเท่านั้นเอง
ส่วนผลกระทบโดยตรงต่อพนักงานบริษัทและซับคอนแท็ก

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมยืนยันว่า
ได้ประสานกับกระทรวงแรงงานให้ความช่วยเหลือ
พร้อมประสานผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร
ให้นำเงินกองทุนพัฒนาท้องถิ่น
ที่มีอยู่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านบาท

ขณะที่ตัวแทนชาวบ้านรอบเมืองทองคำบอกว่า
รู้สึกพอใจกับมติของคณะรัฐมนตรี
แต่ยังคงกังวลกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
และเรื่องความปลอดภัยของแก่นำ

มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม

ยังมีประธานบัตรทำเหมืองแร่ทองคำ

บนพื้นที่ สามพันสามร้อยหกสิบสอง ไร่
ในจังหวัดพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์
โดยจะหมดอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพัน
แต่มติของคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมา
กลับมีผลให้ประธนบัตรทุกแปลง
ของบริษัทอัคราต้องหมดอายุไปด้วย
เนื่องจากเป็นพื้นที่บนความขัดแย้งโดยตรง
ทั้งนี้บริษัทอัคราเตรียมแถลงทิศทาง
และการเดินก้าวต่อไปของบริษัท
หลังถูกยุติการอนุญาตสัมปทานเมืองแร่ทองคำ
พร้อมการเยียวยาพนักงานที่ได้รับผลกระทบ
มากกว่า สี่พัน คนต่อสื่อมวลชน
อย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน